ดูกันต่อกับข่าวนี้นะคะซึ่งเป็นข่าวคึกโครมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ
กับกรณีที่ เรื่องบัตรคอนเสิร์ตเนาะพี่แจ๊คเนาะ
ก็เกิดความไม่พอใจแหละคอนเสิร์ตของน้องเปล่าปาวลีนะคะ
เป่าเองก็ไปแจ้งความทางแฟนคลับก็ไปแจ้งความเหมือนกัน
ท้ายที่สุดแล้วเมื่อวานเราไปเจอน้องเปล่ามา
ก็อยากจะถามน้องเปล่าหน่อยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้าง
อะไรคืบหน้าบ้างนะแต่แววมาว่าน้องเนี่ยอยากจะให้แฟนคลับได้รับเงินคืนทุกคนค่ะ

ในตอนแรกหนูเสียเซลล์ค่ะ คือนอยไปเลยอะว่า
เฮ้ยคือทำไมหลายคอมเมนต์ที่เราไปเห็นตามข่าว
เขาก็ยังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอพอคุยกับพี่แล้วเนี่ย
เราก็ไล่เลียงไปเอ้ามันไม่เกี่ยวกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มีลูกของคนที่ซื้อบัตรไปอะเขาบอกว่าโอเคตอนนี้ก็
ทางคุณพ่อเขาก็รอรอเรื่องจากทางตำรวจอยู่อะไรอย่างนี้

สบายใจได้เนาะไม่ได้เกี่ยวกับน้องขนาดนั้นเนาะ

มีเรื่องราวดีเข้ามาในชีวิตบ้างนะคะ

ตอนนี้เตรียมจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่เธอนี้นะคะทุ่มเทเวลาจนคว้าปริญญาตรีคณะสื่อสารมวลชน
จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้สำเร็จค่ะ
งานนี้โซเชียลพากันดีใจกับความสำเร็จครั้งนี้

ชายคนนี้คือเอิร์ทการกิจเจริญฟังนามสกุลคุ้นไม่ใช่ใครที่ไหนคุณ

ซึ่งดิฉันเจอคุณเอิร์ทมาก่อนนะคะแต่น้องเปล่าก็ฟาดไปแล้วค่ะ
ดิฉันไม่เข้าใจว่าฟาดคือคบกันเป็นแฟน
ฉันก็แบบจะยังไงไปฟังเลยค่ะ

ก็พร้อมค่ะก็ถือว่าเราก็มาหลายปีแล้ว
กันมาหลายปีเจ็ดปีค่ะ

กลัวไหมก็จะกลัวตรงนี้นะคะ
คือรอทางรอทางครอบครัวเขาไปดูอยู่ค่ะ

ค่ะก็ดีใจด้วยกัดฟันมากเลยนะคะ
แต่ว่าน้องเอิร์ทตอนนี้ก็ช่วยปากกิ๊กเนี่ยค่ะทำรายการแล้วก็ธุรกิจของครอบครัวนะคะ
ยังไงถ้าจะมีข่าวดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องรับปริญญาหรือว่าเรื่องงานแต่ง
เราก็ยินดีด้วยอยู่แล้วอะค่ะ